โดยรุ่นใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
โอ้โหโหมาแล้วครับ

ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์บ่ายโมงตรงนะครับ
เปิดมาไทยรัฐทีวีช่อง๓๒
พบกับเราเลยนะครับในรายการร้องได้ให้ล้าน

สวัสดีครับ
เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณร้องครบสิบในรายการนี้
คุณหยิบไปเลยหนึ่งล้านบาท
แล้ววันนี้ เวทีนี้ยังโล่งเตียนว่างเปล่า
เฝ้ารอให้คุณนะฮะทั้งห้าคน
หนึ่งในนี้จะเป็นใครที่จะได้ขึ้นมาหยิบเงินล้านไปค่ะ
ดปุ่มได้เป็นคนแรกตอบถูกขึ้นมาเลยนะครับ

ตอบผิดไม่เป็นไรไม่มีผลนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วเพลงโจทย์ มาเลยครับ
ยังไม่มีใครกดนะครับ
กดแล้ว

สิ่งที่เรา

ขอคนรู้ใจของไม้พิรมพร
ขอคนรู้ใจนะครับคุณหนุ่ยตอบ
ถูก

คุณหนุ่ยตอบถูกแบบนี้เชิญขึ้นมาเลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

มาพบ

สาเหตุที่ชื่อน้องโฟก็เพราะว่า ท้อง ภรรยาท้องได้สี่ครั้งนะครับท้องแล้วก็แท้งไปสามครั้ง
อันนี้เป็นท้องที่สี่นะฮะถึงถึงชื่อน้องโฟครับก็
และภาระที่สำคัญของผมอีกอย่างหนึ่งนะครับคือต้องเลี้ยงพ่อนะครับซึ่งแก่มากแล้ว
ก็อายุแปดสิบปีครับแปดสิบปีเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วครับต้องรักษาอยู่บ่อยๆ
ทุกวันนี้ครับทำอาชีพเป็นคนงานยกขยะอยู่เทศบาลนิคมทุ่งโพทะเลนะครับ
ทำตั้งแต่เช้าครับเย็นทำจันทร์ถึงศุกร์นะครับ
บางทีก็ไม่มีวันหยุดนะครับวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็ต้องไปเก็บนะครับ
วันนี้นะครับอยากมารายการร้องได้ให้ล้านนะครับเพื่ออยากเอาเงินไปเลี้ยงครอบครัว
เห็นเขามาร้องได้กันก็อยากจะมีเงินกลับบ้านไปบ้าง
ครับผม เอาไปเพื่อเลี้ยงไอ้ตัวน้อยครับเป็นทุนการศึกษาด้วยครับ
ใช้หนี้ใช้สินที่มีอยู่ด้วยครับขอบคุณครับ
เอาละ
สาวหลายท่านนะครับที่หมายปองไว้ตอนนี้
เปิดเผยออกมาแล้วคุณหนุ่ย
เสียใจด้วยมีเจ้าของหัวใจ
ลูกน่ารักด้วยน้องโฟนะครับหนึ่งคน
เมื่อกี้ชุดชุดปฏิบัติงานเลยใช่ไหมชุดเมื่อกี้นี้
เท่จังเลยอะคุณหนุ่ยหล่อแล้วดูผิวพันธุ์ดี
อย่างอื่นงานอย่างอื่นก็มีทำไมไม่ทำ
ช่วงนั้นสอบได้พอดีครับ

ต้องสอบด้วยเหรอฮะ ข้อสอบมีข้อสอบเป็นยังไงบ้างครับผมอยากรู้ ทฤษฎีเออทฤษฎี สอบครับ มีทฤษฎีกับปฏิบัติด้วย ก็เขาจะถามว่าขยะมีพิษกับขยะอะไรเงี้ยทำยังไงควรทำยังไงเราก็ตอบว่า
แยกขยะมีพิษไว้อีกต่างหาก
ขยะที่ทิ้งขยะที่มีสารตกค้างอะไรอย่างนี้ก็แยกไว้ต่างหาก

ผมนึกว่าเก็บกันไปเรื่อยไม่ต้องมาอะไรกัน

นี่เพิ่งรู้จริงนะครับว่าต้องมีความรู้

อันนี้ภาคภาคอะไรภาคอะไรที่บอกไปตะกี้ภาค

แล้วแต่บางบ้านนะบางบ้านก็ถังใหญ่บางบ้านก็ถังเล็ก

คืออาชีพนี้เป็นอาชีพที่สำคัญนะ

จากอาชีพส่วนตัวจะเท่แล้วต้องถาม

ก่อนที่เราจะแต่งงานมีภรรยาคนนี้

อยากจะถามเขาว่าทำไมเขาถึงเลือก
เลือกผู้ชายที่มีอาชีพนี้

อ่านั่งอยู่นี่เอง สวัสดี

คุณป่าเห็นไหมคะหน้าตาสวยด้วย

พอดีคิดว่าถ้าเขากล้าที่จะเก็บขยะได้

กล้าอย่างอื่นที่ว่ากล้าทำเนี่ย

ให้แบบชนะใจเราที่เรารู้สึกแบบ
เอ้ยประทับใจต้องคนนี้แหละ

เขากล้าที่จะเลิกเจ้าชู้ค่ะ

คนละเลิกกันเขาเลิกเจ้าชู้แล้ว ใช่

รู้จักเพลงเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะ
ไปเริ่มชอบมาตั้งแต่ตอนไหนครับ

สวัสดีครับคุณวิทย์ครับ

ว่าเสียงเขาจะภัยเลาะเพราะพริ้งประการไหน

เรียกเสียงทำอย่างไรครับเรียกเสียง
เรื่องรองรำทำการแสดง อย่าให้ติดอย่าให้ขาดเด่นชัดดังตาเรงพาย
ลูกศิษย์ขอพรได้ได้ให้ได้ สมดังตั้งจิตในนิมิตพิชิตชัยทุกทิศ
ก้ม กราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพง สาธุ

แต่กำลังใจที่ดีที่สุดเลยไม่ได้มาจากที่ไหนนอกจากครอบครัว

มาให้กำลังใจกันหน่อย

คุณคุณแข่งไม่ใช่เขาแข่ง

ตอนนี้มาที่เพลงแรกกันเลย
เพลงแรกนี้นะครับทุกคนจะต้องผ่านให้ได้

ถ้าไม่แน่ใจใช้ตัวช่วยเท่านั้นเอง
มาฟังกันก่อนนะครับว่ามันจะเป็นเพลงอะไร

มูลค่าห้าพันบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่ง

ตอบแทน
สมัยก่อนเนี่ยพอจบเพลงนี้นะ
ตอนนี้ไม่ต้องถามแล้วว่าคุณหนุ่ยอยู่บนนี้แล้ว

ฉบับแท้ดั้งเดิม

ครับผม เอาเหรอ ตอนนี้ก็

เป่านี้ด้วยเขาเรียกอะไรนะ
แทมเป็ดหรืออะไรนะแซกอะไรน้าดม

ยังอยู่ครับยังอยู่
ไม่มีสมาธิทำงานเลยเนี่ย

อยู่ยังอยู่ ขอโทษค่ะคุณพ่อ ยังอยู่
ความรู้ลึกแล้วเรื่องเนื้อเพลงล่ะครับ
เป็นไง ติดร้องเล่นเยอะเลย

ดูจากความรู้แก

อืมแล้วเพลงนี้ยิ่งแกรู้รากฐาน
คนร้องคนแต่ง

คิดว่าเขาจะใช้ตัวช่วยไหมฮะคุณหนุ่ยนี่

ไม่ใช้นะฮะก็อยู่ที่คุณหนุ่ยจะตัดสินใจเองนะครับ

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้

ใช้

คุณหนุ่ยแต่ว่าพูดไปแล้วอะ

เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า ห้าพัน

เพลงพร้อมร้องได้

คุณหนุ่ยเป็นคมเงิน
ที่จอดแพคอยแม่สาวน้อยตาสีสอ
ริมฝั่งน้ำเมืองพิษณุโลก โชคไม่ช่วยคนสวยไม่มา
ฝนตกพรำพรำหนาวไอน้ำจากเหนือไหลบ่า
แอบอิงสมผักตมชวา เสียงขลุ่ยปลิวมาจากลำน้ำยม
สวรรค์คงสา บาปคงซ้ำเพราะกรรม ของพี่
พี่คอยน้องจนถึงตีสี่ ไม่เห็นมีสาวในตา
คม ฝนตกจนซา เจ้าไม่มาช่างเหลือจะคม
น้ำตาข้าหลั่งลงวังน้ำยม หนาวฝนหนาวลมใต้ร่มท้องกว้า
ชะแงเกอ ชะเง้อคอยชะม้อยมอง
โอ้ น้อง
คิดถึงพี่บ้างหรือเปล่า
ละนะ ไม่เจอแม่แต่เพียงเงา
ไม่อยากจะแบกรัก เรา กลับไปเขา นินทา
หลวงพ่อช่วยที เถิดพ่อสีพุทธชินราช
ช่วยดลใจเป็นใหญ่สว่าง
ส่งเนื้อเย็นมาเป็นขวัญตา
หนาวเหน็บเจ็บใจ คืนรอไปรักไม่คอยท่า
อยากกูร้องให้ก้องโลกา ให้เขารู้ว่า
แก้วตา หลอกลอ
เรียกว่าเสียงมีเครือแหบเสน่ห์นะฮะของคุณหนุ่ยนะครับ
เพลงนี้โอ้โห บรรยายนี้แบบว่าเห็นภาพจริง

ร้อตอนแรกเนี่ยหนูไม่คิดว่าเป็นเพลงนี้

ถึงเธอผู้เป็นดวงใจ
หนูก็ว่าเอ๊ะอานุ่มเขาแต่งเพลงนี้เหรอวะ
หนูคิดว่าเป็นเพลงถึงเธอผู้เป็นดวงใจของพี่เป้าสายันซะอีก
แต่พอร้องออกมาแล้วโอ้เพลงนี้

จอดแพ้คอย

คุณภรรยาเขาก็ขมุบขมิบปากตามตลอดเวลา

เหรอเห็นเขาท่องเนื้อตามอยู่นะคะ
ทำได้ดีนะฮะในเรื่องของความภัยร้อ
มาดูกันเลยนะครับสำหรับเพลงที่หนึ่ง
มูลค่าห้าพันบาทนะครับ
คุณหนุ่ยร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
รับเพลงที่หนึ่งครับ
มูลค่าห้าพันบาท
คุณหนุ่ยร้อง
คุณนุ้ย ร้อง